เราเคยเห็นประสาททรายประสาทหิน

เขาร่วมกันทำประสาทข้าวขึ้นมาคุณผู้ชมครับ
สงฆ์แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเหนือช่วยกันคัดแยกรวงข้าวเปลือกมัดเป็นกำๆแล้วก็วางรวมกันไว้แบบนี้
ไปสร้างเป็นประสาทข้าวสูงเกือบ ยี่สิบ เมตร รอบปราสาทรวงข้าวจะตกแต่งให้สวยงามนะครับ
โดยเริ่มสร้างประสาทโรงข้าวตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้ว
และตอนนี้ก็แล้วเสร็จไปประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณกลางเดือนมกราคมนี้
จังหวัดกรสินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ระหว่าง เก้าถึงสิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับ
ชาวบ้านที่ไปร่วมกันสร้างประสาทข้าวเขาบอกว่า
ชื่อเต็มนะครับคือประเพณีบุญบายศรีสู่ขวัญข้าวคูณลาน
ฮีตสิบสองของชาวอีสาน
ขออภัยถ้าเกิดพูดชื่อไม่ถูกเพราะว่าเป็นภาษาอีสาน
เขาชื่อว่าประเพณียี่สิบสองของชาวอีสาน
ตอนเดือนยี่หรือว่าประมาณเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ

ประพรมน้ำพระพุทธมนต์แก่ชาวนา

เพื่อให้เป็นการเสร็จสิ้นพิธีทำบุญลานข้าวแล้วนะครับ
ชาวบ้านชาวนาก็มีการขนข้าวใส่ยุ้ง
แล้วก็ไปเชิญขวัญข้าวคือพระแม่โพศพ

แล้วก็เชื่อว่าเมื่อนำข้าวไปปลูกนั้นจะทำให้ข้าวเมล็ดโต

ขายได้ราคาดีแล้วก็นำไปเป็นพันธุ์ในปีต่อไป
ส่วนข้าวเปลือกที่เหลือก็นำไปขายเพื่อใช้เป็นเงินบำรุงวัด

คือเอาต้นข้าวไปทำเป็นประสาทข้าวสวยงาม
สวยงามแล้วก็เป็นมงคลด้วย